ท้องถนนกันฮะคลิปนี้ต้องฟังดีๆเขาเถียงกันว่าอะไรนะครับ
ค่ะก็เถียงกันนี่แหละค่ะเพราะว่าถูกขับปาดหน้า
แล้วมีคนลงมาจากรถอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ
ทวงค่างวดรถทางฝั่งที่เขาถูกปาดหน้า
เขาบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายมาตลอดเลยนะ
มาเป็นแบบนี้ได้ยังไงสุดท้ายมีต่อยกันค่ะ

มาใช่ไหมพี่เช็คเบอร์คุณอ่าคุณกิ
โทรเบอร์กิจจาเนี่ยเจ้าของรถเนี่ย เบอร์คนค้ำยังใช้เบอร์เดิมใช่ไหม คนเบอร์ก็ส่ง ไอ้จะชนกันตายอยู่แล้วป้า

ยังไม่รู้จักอู่กูเลย แล้วแล้วถ้าจำยอมแล้วจะต้องทุกเดือนทำไมพี่ อยู่ปราณบุรีไปประจวบไหมดิ ล่าสุดเดือนเนี้ย ผมไม่รู้จัก อ่าแล้วทุกเดือนทุกเดือนเนี้ยมันไม่
จำยอมแล้วพี่ เดือนนี้ก็จ่ายนะพี่เดือนที่แล้วผมก็ไปจ่ายเองนะเซเว่นอะ ปีอะทุกวัน
นี่ค่ะคือฝั่งคนที่ถูกทวงเนี่ย
เขาบอกเดือนนี้ก็จ่ายแล้วไงเดือนที่แล้วก็จ่ายแล้วไง
แล้วไม่จ่ายได้ยังไงแล้วดูสิคุณเขาต้องถามว่า
สภาพของคนที่มาทวงเนี่ย เออครับ มันน่าเชื่อถือไหม
ไม่ว่าจะเป็นของการแต่งกายการพูดจาหรืออะไรใดก็แล้วแต่
แล้วก็เขียนแคปชั่นนะบอกว่าผมไม่รู้หรอกครับว่าพวกคุณคือใคร
แต่นิสัยมาปาดหน้าแล้วทำมาเป็นกลางเนี่ยไม่ชอบ
เอาตรงนี้เลยก็ได้จัดสิครับรออะไร
ซึ่งเขาก็เล่ารายละเอียดให้ฟังนะว่าตัวคนโพสต์
เขาบอกว่าผมน่ะขับรถลากลากรถกระบะจากประจวบนะ
จะเอาไปแต่งที่ราชบุรีทีนี้ระหว่างทางน่ะ
เจ้าของรถคันสีแดงเขาขับมาปาดหน้าแล้วมีคนลงมาเนี่ย
ลงมาจากรถสีแดงนี้อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของบริษัทหนึ่ง
แล้วบอกด้วยนะบอกว่าไอ้รถกระบะที่กำลังลากอยู่เนี่ย
ไปค้างค้างค่างวดอยู่สิบเอ็ดเดือนแล้ว
ทางฝั่งของตัวคุณทางคุณรัชชัยก็บอกว่าอ้าวก็ในเมื่อส่งครบทุกเดือนแล้วไง
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าเคยไหมเคยมีส่วนที่ค้างไหม
เคยมีจริงแต่ว่าขึ้นศาลเคลียร์ปรับโครงสร้างหนี้อะไรหมดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการบอกกลับไปด้วยนะคุณต้องไปเช็คที่บริษัทต้นทาง
ฝั่งนั้นที่เขาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อเขาบอกว่าเช็คไม่ได้
เพื่อนที่บริษัทเนี่ยให้มายกอย่างเดียวแล้วก็พูดจาแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลย
ทีนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยไปคุยกับช่างหนุ่มคนนี้
ชื่อจริงชื่อคุณกิจจานะคุณคุณกิจจาฮั่นประเสริฐ
เป็นเจ้าของอู่ช่างหนุ่มอะไรซึ่งเขาซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมรถกระบะที่ประจวบไง
เป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี่แหละเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าวันนั้นน่ะ ตัวเขาเนี่ยเอารถไปไปแต่ง ที่ที่อู่ช่างของเพื่อนที่ราชบุรี ครับ
ก็ใช้เส้นทางรองถนนรถไม่เยอะเลี่ยงการจราจรที่มันรถติด
ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยเจอเนี่ยเจอรถคันสีแดงเนี่ยขับตามหลังมาประมาณสักสิบนาทีละ
แล้วตอนนั้นเขาก็ใช้ความเร็วประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ทีนี้พอเห็นรถสีแดงตามหลังก็อาชะลอชะลอฝั่งรถสีแดงเนี่ยก็จงใจเหมือนกับขับประกบแล้วก็ปาดหน้า
ทีนี้เขาก็ต้องหยุดรถสิจอดข้างทางจังหวะนั้นด้วยความที่มาเป็นรถลากใช่ไหม
แล้วจอดแบบกระทันหันไอ้ตัวท่อนเหล็กที่ใช้ยึดรถระหว่างรถเก๋งกับกระบะเนี่ยนะอุ้ยมันก็เนี่ย
มันบิดงอมันเสียหายเลยอะค่ะ นะฮะตอนที่ช่างเขาลงไปพูดเนี่ยบอกโหขับมาปาดหน้าแบบนี้โอ้เดี๋ยวมันก็ชนตายกันหรอก
นึกว่าเป็นแบบปาดหน้าอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงมันมีจุดประสงค์อื่นใช่ไหม ก็เนี่ยบอกว่ามาทวงค่างวด
แต่ทีนี้เนี่ยทางฝั่งของช่างหนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าดูทรงแล้วเนี่ยสองคนไม่น่าจะใช่คนของบริษัทไหม
เพราะว่าดูจากหน้าตารูปในบัตรก็ไม่ตรงกันแล้วอย่างหนึ่งขอเอกสารยืนยันอะไรไปก็ไม่มี
พอให้โทรเข้าที่บริษัทที่สังกัดก็ไม่โทรอีกก็เลยคิดว่านี่คือมิจฉาชีพหรือเปล่า
แล้วมีคนที่เจอกรณีแบบนี้ มันก็มีข่าวมาหลายรายแล้วด้วย ทีนี้ก็เลยถามไป
ผมเคยเปิดอู่อยู่ที่ราชบุรีแล้วตอนนั้นธุรกิจผมก็ได้รับผลกระทบ
ทีนี้มันก็เลยทำให้ผมไม่มีเงินไปส่งค่างวดรถ
สิบเอ็ด เดือน แต่หลังจากนั้นน่ะก็มีการขึ้นศาล
มีการปรับโครงสร้างหนี้แล้วเมื่อสองปีที่แล้ว
หลังจากนั้นนะผมจ่ายมาตลอดเลย
เดือนละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทจ่ายมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ต่อเนื่องแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะก็จะมีพนักงานของบริษัทเนี่ย
โทรมาหาผมทุกวันที่สิบของทุกเดือน
เพื่อยืนยันกับผมว่าเนี่ยคุณจะต้องจ่ายภายในวันที่ยี่สิบห้านะ
ผมก็ยังคุยกับเขายังตกลงกับเขาตลอดเลย
ดังนั้นไม่มีทางที่จะมายึดรถได้อย่างแน่นอน
อันนี้คือฝั่งช่างหนุ่มผู้เสียหายนะคะครับ